เอาดูเรื่องนี้กันก่อนเรื่องของอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองที่มีบ้านใกล้แหล่งน้ำนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการน้าสาวเนี่ย
กำลังให้นมลูกตัวเองในห้องแล้วก็ปล่อยหลานชายวัยห้าขวบ
ออกมาเล่นหน้าห้องเช่าซึ่งเพลินอยู่ริมน้ำ
ปรากฏว่าสุดท้ายน้องพลัดตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ศูนย์หนึ่งหกขอทราบข้อมูลเบื้องต้นเด็กจมน้ำประมาณกี่นาทีไปเรียน แล้วใครเห็นนะครับ
นี่เป็นช่วงนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เขากำลังยื้อชีวิตเด็กชายชาวกัมพูชาวัยห้าขวบนะคะ
หลังจากที่ถูกนำร่างขึ้นมาจากบ่อน้ำลึกกว่าสองเมตร
แต่ในท้ายที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตเอาไว้ได้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ แปดสิบทับสอง หมู่ เจ็ด ซอยสุขสวัสดิ์ หนึ่งร้อย
ที่ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีที่สมุทรปราการนะคะ
น้าชายผู้เสียชีวิตก็เล่าบอกว่าแฟนสาวเนี่ยโทรศัพท์มาบอกช่วงเก้าโมงเช้า
บอกว่าหลานชายหายไปค่ะก็เลยลางานมาออกตามหา
ปรากฏว่าไปพบรองเท้าหลานลอยอยู่ในน้ำก็รีบกระโดดลงน้ำ
ค้นหาภายในบ่อน้ำที่ลึกกว่าสองเมตรใช้เวลางมหาประมาณยี่สิบนาที
ถึงไปพบร่างของหลานชายค่ะพอนำขึ้นมาปรากฏว่าหมดสติแล้ว
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะคะ น้าสาวบอกว่าแม่เด็กเนี่ยนำหลานชายมาฝากตัวเองเลี้ยงที่ห้องเช่าดังกล่าวตอนเจ็ดโมงเช้า
ขณะเกิดเหตุเธอกำลังป้อนนมลูกอยู่ภายในห้อง หลานชายออกมาเดินเล่นบริเวณหน้าห้องที่ทางเดินติดกับบ่อน้ำขนาดใหญ่
พอป้อนนมลูกเสร็จเดินออกหาไม่เห็นหลานแล้วค่ะก็เลยโทรตามสามีมาช่วยตามหาจนพบว่าพลัดตกน้ำ
ทั้งนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็มอบศพให้มูลนิธินำส่งสถาบันนิติเวชวิทยา
เพื่อพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ